ไปต่อกันที่ร้านส้มตำบ้าง
ตำนัชชาจังหวัดศรีสะเกด

เพราะว่าโอ้โหขายได้นะเดือนหนึ่งเป็นแสน โอ้

ดูร้านเขาเนี่ยเรียบง่าย
คือร้านแบบว่าร้านส้มตำนี่แหละทั่วไป

งั้นจำชื่อไว้ร้านส้มตำนัชชา
ตั้งอยู่ถนนสายคุกขันโคกตาน
เยื้องกับโรงพยาบาลคุขันตำบล
หนองฉลองอำเภอคุขันจังหวัดศรีสะเกษ
ครับหลายคนในพื้นที่เขาบอกว่าร้านนี้
อร่อยยืนหนึ่งจริงในย่านนี้
แล้วมีหลายเมนูมากมายหลากหลาย
ขนมจงขนมจีนว่ากันไปทานกับส้มตำก็ดีเหมือน
แต่ถ้าจะสั่งส้มตำผมแนะนำแบบนี้สั่งตามที่ผมบอกเลยนะ
ตำไทยตำปูปลาร้าตำแตงตำกระท้อนยำกระท้อนตำป่าตำถั่วตำซั่วตำข้าวโพดกุ้งสด
คุณจะ กินอะไรคุณจะกินตำอะไรอะ จดทันนะอ่าถ้าเป็นผมนะผมกินตำปู ไม่ต้องใส่ปลาร้าผมชอบตำปู อ๋อ

โอ้โหงั้นคุณคนละจานกับผมแล้วไปทางเดียวกันไม่ได้แล้ว
งั้นเอาตำข้าวโพดเพิ่มอีกจานหนึ่ง
คุณนี่หลายสิ่งจริงนะ

มีครับกระท้อนเขาเนี่ยได้ทั้งตำและยำกระท้อน

แล้วเนี่ยเป็นเคล็ดลับความสวยน้องใบตองนะ เอาปลาร้าพอกหน้าทุกวันเลยก่อน ใช่ ใช่ไม่ได้พอกแต่หน้านะสระผมด้วย
บ้าแล้วพูดเล่นปลาร้าเนี่ยของดีของอร่อยสาวชอบทานกัน
นัฐการปลือปักนะครับเจ้าของร้านเขาเล่าว่าก่อนหน้านี้เปิดร้านขายมา
ตอนแรกเขาเนี่ยนะฮะทำงานอยู่โรงแรมมาก่อนที่จังหวัดภูเก็ต
แต่ก็ได้เรียนรู้วิธีการทำอาหารมาก่อนก็เลยได้ลองมาศึกษาเรียนรู้และเปิดร้านขายมาสองปีกว่าแล้ว
บอกเลยนะว่าลูกค้าเนี่ยเข้ามาที่ร้านเรื่อยดังยังไงล่ะดังแบบปากต่อปาก

เขาเป็นปูแบบอย่างนี้เลยอะ

แล้วขนมจีนที่เขาเตรียมไว้เป็นหม้อแป๊บเดียวหมด

อย่างที่ผมบอกเขาเคลมไว้จริงว่าเดือนหนึ่งเขาได้เป็นแสนเลยนะ

เอางี้ไปลองความอร่อยนี้ด้วยตัวคุณเอง
ร้านเนี่ยเอาจริงเปิดทุกวันจำแค่อย่างเดียวคือ
วันอังคารปิดอย่าไปวันอังคาร
แต่ไปวันอื่นไปได้แล้วร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งจนถึงสองทุ่ม
เอางี้มีโอกาสลองไปกันดูที่ศรีสะเกดวันหนึ่ง
เขาบอกว่าขายทีก็เป็นพันเกือบหมื่นก็แปดพันได้
คุณไปนับเอาละกันว่าท่านรวมแล้วเดือนหนึ่งจะเป็นแสนอย่างที่ผมบอกไหม

เนี่ยทดลองความอร่อยคุณต้องลองไปเอง
เพราะว่าเราเล่าให้ฟังเราก็ไม่ได้รู้ถึงรสชาติแต่ดูหน้าตาอาหารเขาแล้ว
ปูปลาร้าโหนี่เส้นมะละกอแบบนี้คือถูกต้อง
คือถูกต้อง

เป็นลูกชิ้นลอยลอย อันนี้ตีนไก่ลูกชิ้นอ่า

ร้านส้มตำนัชชาอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ
ลองไปทานกันดูนะครับ